มาดูกันต่อค่ะกับข่าวลือนะคะก็ลือหึงมากนะคะเมื่อวานนี้ค่ะ
ไม่รู้จริงหรือเปล่านะคะขีดเส้นใต้หนาว่าเป็นข่าวลือค่ะ
ว่าคุณคริสหอวังนะคะกับรักครั้งใหม่จริงเขาไม่ได้เปิดตัวมากมายหรอกนะคะ
แต่ว่าก็มี ถูกต้องนะคะ คุณพิษเทวอักษรค่ะนะคะชายหนุ่มคนนี้ ไปเซอร์ไพรส์วันเกิดที่ญี่ปุ่นอะไรนั่น
ก็แน่นอนค่ะหน้าตาดีรวยด้วยนะคะก็เป็นทายาทเจ้าของธุรกิจมากมายค่ะที่สำคัญค่ะ
เป็นธุรกิจแบบเรียนอักษรเจริญทัศน์อันนี้เราคุ้นมาตั้งแต่สมัยเรียนนะคะ
เขาบอกว่าคู่นี้ยังไม่ทันได้หวานเลยฝ่ายหญิงกลับมาโสดแล้วเพื่อนเห็นเหงานะคะ
ไม่รู้ว่าเท็จจริงเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวรอเจาะไมค์สัมภาษณ์คุณคริสหอวังดีกว่า